เหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

เป็นเด็กวัยสิบสี่ปีขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ชนทั้งท้ายรถกระบะที่เขาจอดอยู่ริมถนน
สรุปแล้วนะฮะร่างของเด็กชายกระเด็นขึ้นไป
อยู่ที่ท้ายรถกระบะจนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ที่เกิดเหตุนั้นอยู่บนถนนพุทธภูมิ

ขาเข้าเมืองบริเวณหลังโรงเรียนนานาชาติ

ก็ตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ก็พบซากของรถจักรยานยนต์ที่พังเสียหาย
ไม่อยู่จุดเดิมที่มันวางอยู่นะครับ
รวมถึงท้ายรถกระบะที่ได้รับความเสียหาย

ว่าศพของเด็กชายภูทะเนศอายุสิบสี่ปี

สรุปแล้วคุณกระเด็นมาตกที่ท้ายรถกระบะคันนี้

ก็คือถูกรถจักรยานยนต์ชนจนบุบแล้วครับ
ส่วนสภาพศพของเด็กชายภูทะเนศอายุ สิบสี่ ปีนะครับ
ก็กระโหลกล้าวคอหักหายปลาร้าหัก

ล้มอยู่บนถนนนะครับในสภาพเสียหายนะครับ
ซึ่งน้องภูทะเนศอายุ สิบสี่ ปี
เป็นนักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

มีการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์

เป็นพนักงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้างเอกชน
ที่มารับเหมาในการซ่อมสะพานรถไฟตรงนี้
แล้วก็พักอาศัยอยู่ที่แคมป์คนงานริมถนนนะครับ
คือเขาเปิดเผยมาบอกว่าเขาได้จอดกระบะ
ไว้ริมถนนหน้าแคมป์คนงาน
แล้วก็มีการวางแท่งเบรเออร์ไว้ด้านท้ายรถ
เพื่อเป็นการป้องกันนะครับเป็นการเตือน

ส่วนด้านหน้ารถได้เปิดไฟ

เพื่อให้รถที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นว่าบริเวณนี้
กำลังมีการซ่อมสะพานรถไฟ
แต่ทีนี้คาดว่าเด็กชายภูทะเนศขี่รถจักรยานยนต์
มาตามถนนมุ่งหน้าเข้าเมืองด้วยความเร็วสูง
แล้วก็เบรกไม่ทันเมื่อมา ประชิดกับแบรีเออร์

แท่งเบรเออร์กระเด็นตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
จากนั้นรถจักรยานยนต์ของเด็กชายภูทะเนศ
ก็พุ่งไปชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนนตรงนี้
เป็นเหตุให้เด็กชายภูทะเนศกระเด็นขึ้นมาเสียชีวิต

แล้วก็เขาบอกว่าพยานที่เห็นเหตุการณ์นะ
เห็นตอนน้องชนรถกระบะแล้วก็กระเด็นมา
คือพอชนรถกระบะนะคุณรถกระบะไหลต่อเลย

และร่างน้องก็กระเด็น สามถึงสี่ เมตร
ขึ้นมาอยู่ที่ท้ายรถกระบะนะครับ
และขณะที่ตำรวจกำลังตรวจที่เกิดเหตุนั้น
พ่อของเด็กชายภูทะเนศแล้วก็ญาติทราบเรื่อง

ผู้เป็นพ่อพอเห็นศพลูกก็ร่ำไห้เสียใจนะฮะ
หลังการตรวจที่เกิดเหตุสอบสวนเบื้องต้นไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็นำศพของเด็กชายภูทะเนศนั้น

ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชครับ

มาดูเหตุการณ์ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุ
หมายเลขทะเบียนตราโล่นะครับ สองสามเจ็ดแปดหนึ่ง
ของตำรวจนี่แหละฮะชนเสาไฟฟ้า
สภาพด้านหน้ารถดูสิพังยับเลยนะฮะ
แล้วก็กระจกหน้าแตกล้อหน้าซ้ายหลุดกระเด็น

พบบริเวณโคนเสาไฟฟ้ามีรอยเฉียวชนอย่างแรง
ชิ้นส่วนของรถยนต์ก็แตกระจายเกลื่อนพื้นถนน
ส่วนคนขับนั้นเป็นตำรวจนั่งมึนงงอยู่ริมถนนฮะ
เป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอกสังกัดสำนักงานตรวจ

โดยร้อยตำรวจเอกนายนี้ให้การนะครับว่า
ผมเองกำลังขับรถจะกลับที่พัก
ใช้ถนนพระหลโยธินระหว่างนั้นผมยอมรับเลยคุณ
วูบ วูบฮะมารู้ตัวอีกทีก็ประสบอุบัติเหตุแล้วนะครับ
ยังโชคดีนะที่เขาไม่เป็นอะไรมากนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจสนบางเขนก็เตรียมตรวจสอบ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ